บ้านประจันบาน

เมื่อช่วงที่แล้วนะคะเชฟทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แบบว่าทำให้เราสองคนชิมไปแล้ว

มา มาถึงตาพิษแล้วนะคะ อันนี้เป็นม็อก
อภิจำได้ต้องใช้ช้อนเล็ก อ่า

อันนี้ต้องใช้ช้อนนี้
เอ้ยมะนาว มะนาวลืมลืมลืมลืม มะนาว มะนาว เอาเม็ดออกมา
จับไปด้วย เออ เออ เออเออเออเออ โอ้โห
เราต้องกรองด้วย เออแค่นี้เอง นี่กรอง แค่นั้นแหละ
ว้าว แล้วก็นี่นี่นางนางมีนางมีตกแต่งด้วยนี่จำได้
เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วของเรางั้นถึงเวลาที่เราจะ

ยดการกินอันนี้ กินเข้าไป สิคะ ได้เลย
ร่อยมากเลยค่ะ เฮ้ย อืม

ต้องให้คะแนนใช่ไหม ว่าเราสองค่ นเนี่ยทำเป็นยังไง ใช
มีหนึ่งถึงห้าแต่เราคิดว่าเราสองคนคงไม่แย่
เราคิดว่าเป็นถึงขั้นหนึ่งกับสองเราเลยมีสามสี่ห้า ใช่

ให้คะแนนพร้อมกันเลยดีกว่า โอ้ยตื่นเต้นอะ
หนึ่งสองจ้ำ

ชอบค่ะ หนึ่งจ่องจ้ำ
งานนี้สองแม่บ้านของเราก็ทุ่มแรง shake shake shake จนได้ม็อกเทลแก้วสวย
ที่ทั้งสวยและอร่อยจนสองเชฟนิสต้าของเรา
อย่างเชฟคริสและเชฟกันถูกอกถูกใจยกป้ายให้สิบคะแนนกันไปเลยค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเชฟคริสนะคะแล้วก็เชฟกันมากๆเลย
นี่คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะวันนี้เขาสองคนนิวสามาบอกแบบว่าเมนู
เรียกว่าง่ายมากแล้วอร่อยมากเป็นม็อกเทลใช่
กับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะคะก็ลองเอาไปทำดูอร้อยอร่อย
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเชฟเนี่ยจะไม่มาอีกแล้วนะ

ทำไมอะ เขาพักก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะมากลับมาอีก
อ๋อเหรอคือ สัปดาห์หน้าเราไม่เจอกันเจอกับสัปดาห์นู้น ไป สัปดาห์โน้น

ต้องติดตามผลงานเขาหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง

ใช่แล้วค่ะก็พูดคุยกับเรื่องภรรยาเขาด้วย

ผู้ชายในฝันค่ะ